มาดูกันหน่อยเที่ยงแบบนี้แหมอาหารมื้อโปรดเมนูโปรดเนี่ย
หนีไม่พ้นส้มตำเหมือนกันนะ น้ำลายแตกฟอง จิ้มกับข้าวเหนียวมีไก่ย่างร้อน เออ น้ำลาย ไก่ย่างด้วย
แต่ว่ารอบนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่ร้านส้มตำร้านหนึ่ง
แม่ค้าเนี่ยโอ้โหคือจะเพิ่มความอร่อยหรือยังไงไม่ทราบ
เทผงชูรสไปเป็นซองใหญ่นะจะหมดซองแบบนี้ค่ะ
พอเห็นแล้วนี่ก็ รู้สึกโอ๊ยอะ
คือที่ผ่านมาที่ฉันกินส้มตำไปนี่เจอแบบนี้แล้วดิฉันไม่รู้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคลิปนี้ค่ะเขาแอบถ่ายในร้านส้มตำ
เป็นร้านส้มตำชื่อดังเลยนะที่อำนาจเจริญ เป็นตอนที่แม่ครัวค่ะ
กำลังตำส้มตำแล้วดูสิเทผงชูรสแบบเยอะมาก
เห็นก็ต้องมีคำถามว่าเฮ้ยตำกี่คกอะ

ใช่แล้วคนใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
ลับความอร่อยส้มตำยายเพลิงอันนี้คงประชดนั่นแหละ
ทีนี้พอคลิปมันแชร์ออกไปชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นไง
บอกว่าจะดีเหรอใส่ผงชูรสเยอะแบบนี้เดี๋ยวผมร่วง
มีโซเดียมในร่างกายมันเป็นอันตรายนะ

มันทำให้อาหารกลมกล่อมมากขึ้นนะไม่ได้ทำให้ผมร่วง
แต่ในคลิปนี้แม่ค้าอาจจะทำน้ำส้มตำเนี่ย
เตรียมไว้ในปริมาณมากเพื่อที่จะรองรับลูกค้า
คือเหมือนกับว่าปรุงน้ำส้มตำไว้ก่อน
เสร็จแล้วถ้าเกิดลูกค้ามาในช่วงแบบเร่งด่วน

คือเขาก็แบบเหมือนกับตำแบบเป็นครกใหญ่

ใช่จนมันล้นจะล้นครกอยู่แล้วอะค่ะ

ก็ถ้าเกิดว่าเขา

ถ้าเกิดว่าเขาตำมาแบบเชี่ยวชาญ
บางทีจะมาตำทีละครกมันไม่ไหว

แต่ถ้าเกิดว่าต่อให้ดูครกดิฉันก็ว่ามันก็เยอะไป

เพราะปกติเวลาครกครกหนึ่งที่ตำส้มตำ
เขาจะใส่ประมาณครึ่งช้อนชาอะไรประมาณอย่างนี้ถูกไหม

น้ำปลาอีกใช่ไหมสองขวด

หิวน้ำคุณทัศนัยดูแล้วหิวน้ำ

คุณผู้ชมก็ลองส่งมาซิว่าชอบทานส้มตำแบบไหน

ของผมนี่ต้องเป็นปูปลาร้าแล้วก็ขอพริกเม็ดเดียวนะ